พาคุณผู้ชมไปดูควันหลงช่วงเทศกาลสงคราน
คือช่วงเทศกาลสงกรานเนี่ยหนุ่มสาวเขาก็ไปเล่นน้ำใช่ไหม

น้องอายุสิบสี่ไปเล่นน้ำกลับมาคือ

และปรากฏว่ามีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งก็อยู่ใกล้กับบ้านน้องแหละค่ะ

แต่คุณแม่บอกว่าตอนที่มาเจอผู้ชายคนนี้เนี่ย
มาส่งเนี่ยมุดมุ้งเข้าไปในห้องนอนของน้องค่ะ
แล้วกลับออกมาจากมุ้งคือเสื้อไม่ใส่
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะกระทำอาณาจารย์น้องหรือเปล่า

พาน้องลูกสาวอายุสิบสี่ไปแจ้งความกับตำรวจโรงพักเอราวันจังหวัดเลย

หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการเรียกตัว

อายุสักประมาณ ยี่สิบสี่ ปีมาสอบปากคำเพิ่มเติม
รวมถึงเดี๋ยวก็ต้องไปหาหลักฐานต่างด้วย
ที่สำคัญต้องพาน้องซึ่งถือว่าเป็นผู้เสียหาย

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์คุณแม่วัยสามสิบหกปีนะคะ
พาลูกสาวอายุสิบสี่ปีไปแจ้งความกับพนักงาน
สอบสวนสพเอราวันบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ให้ดำเนินคดีกับวัยรุ่นอายุยี่สิบสี่ปีที่ชื่อเล่นว่านายโอ
นายโอเป็นใครนายโอก็เป็นวัยรุ่นแถวบ้านแหละค่ะ
พักอาศัยอยู่ในระแวกเดียวกันกับบ้านเธอ
ซึ่งเป็นลักษณะบ้านเช่าในพื้นที่อำเภอเอราวันจังหวัดเลย
ทีนี้เนี่ยนักข่าวไปพูดคุยกับคุณแม่ของผู้เสียหายนะคะ

จริงแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นคือวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา สาม วันก่อน
ช่วงเย็นลูกสาวออกไปเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อนบริเวณใกล้บ้านพัก
ส่วนตัวเธอเองไปตลาด
หลังจากนั้นสักประมาณทุ่มเสร็จก็เดินทางกลับมาบ้าน
พบว่าประตูบ้านคือก็ปิดตามปกติ
ตอนนั้นไม่ได้เอกใจอะไรนะคะ
คิดว่าลูกสาวคงเข้านอนแล้วทุ่มเสร็จแล้วนะ
ระหว่างเปิดประตูบ้านเข้าไปค่ะไปจ๊ะ
ไปเจอกับนายโอนะคะโอ้โหคุณแม่บอกว่าตกใจเลย
เพราะว่านายโอมุดออกมาจากมุ้ง
มุ้งอยู่ในห้องนอนของลูกสาวในสภาพคือ
นายโอไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกงยีนขายาว
คุณแม่บอกว่าเห็นสภาพแบบนี้แล้วตกใจมากค่ะ
รีบเข้าไปดูลูกสาวว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวหรือเปล่า
ตอนเข้าไปคุณแม่บอกว่าก็ยังพบว่าน้อง
คือใส่เสื้อผ้านอนหลับในสภาพเมาสุราไม่รู้เรื่องนะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปพูดคุยไปสอบถามนายโอ
นายโอบอกแบบนี้บอกว่าลูกสาวของคุณแม่เมาอย่างหนัก
ก็เลยหวังดีช่วยอุ้มพากลับเข้าห้องนอน
ยืนยันว่าตัวเขาเองก็คือนายโอเนี่ยไม่ได้ทำอะไรลูกสาวของคุณแม่
แต่คุณแม่ของผู้เสียหายบอกว่าไม่เชื่อหรอกนะ
ไม่เชื่อคำพูดของนายโอตัดสินใจค่ะเอาแบบนี้ละกัน
พาลูกสาวไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับนายโอ
ซึ่งตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็ต้องพาน้องผู้เสียหาย
ไปตรวจเรื่องของร่างกายด้วยนะคะ
ฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ หนูเลิกจากตลาดมา หนูมาถึงบ้านก็เห็นประตูบ้านมันปิดอยู่แล้ว ก็นึกว่าปกติลูกก็จะอยู่ในบ้านก็จะปิดเปิดไว้ครึ่งบาน

คือตอนนั้นน้องก็บอกว่าน้องเมาหนักนะคะ

ครั้นว่าจะไปแจ้งความในโอในข้อหาคมคืน

เพราะว่าพยานหลักฐานต่างคือมันยังไม่ชัด
ต้องพาน้องไปตรวจร่างกายก่อนนะคะ
ว่ามีร่องรอยการถูกข่มขืนหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่ามีเนี่ยเดี๋ยวก็จะแจ้งข้อกล่าวหานี้นะคะ

แล้วก็มีการแจ้งความกับนายโอในฐานความผิด

ในเวลากลางคืนไปก่อนหนึ่งข้อหานะคะ
ส่วนเรื่องของการว่าจะข่มขืนหรือเปล่า

เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจร่างกายน้องอายุสิบสี่ปีนะคะ
ซึ่งผลจะออกมาในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนี้ค่ะ